ใต้กันไปเลยเขาบอกว่าไปขอของดีของเด็ดจากต่อไม้ที่กลายเป็นหินอายุกว่าสามร้อยปีเลยนะ
และเมื่อไปช่วยกันดูช่วยกันส่องชาวบ้านเขาส่งเสียงร้องเกี้ยวเจ้าเลย
ร้องว่าอะไรกันบ้างไปลองฟังลองดูพร้อมกันฮะ
มีเจ็ดมีสามหรือมีสอง เจ็ดสามสอง เจ็ดสามสอง

ขอเลขขอเลข
เจ็ดเลย เลขเลขเลข เลขเจ็ดจ้ะ

แล่ยูปันเรือ เออเนี่ย
นี่มันคืออะไรทำไมถึงต้องช่วยช่วยกันลูบแล้วก็ช่วยกันคิดจินตนาการแบบนี้
ไปดูกันหน่อยชาวบ้านควนยูงตะบนทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตุน

ฉันพวกเรานั้นไปกันที่วัดแห่งนี้ไปส่องหาของดีของเด็ดจากต่อไม้ไผ่
เขาว่ากันว่านี่คือต่อไม้ไผ่ที่มันกลายเป็นหินนะอยู่ภายในวัดราชประดิษฐาราม
ไปลูบมา เอ้ยเฮ้ยเป็นอะไรเจออะไร โอ้ยค่อยๆลูบสิ มันบาดนิ้ว มันกลายเป็นหินไปแล้วมัน
คุ้มนะเออแต่บางคนบอกว่างั้นไม่ต้องรูปไปจุดทูปเสียง
ทายกันดีกว่าดูสิว่าจุดออกมาแล้วผลงานเป็นอย่างไร
Two O six นี่ อุทานเป็น อะไรอะ

นี่คือคำอุทานคุณเหรอ ไม่ต้องโอไมกอส
เอาแล้วแต่บางคนบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้น
ลองกลับหัวสิมันจะกลายเป็นอีกรูปแบบ

ทูโอซิกแต่เมื่อกลับหัวมันจะกลายเป็น
เป็นนายโอเซเวล เฮ้ยเอาใหม่ซิแป๊บนึง
คุณลองดูอะเดี๋ยววนไปดูภาพนั้นอีกทีนะ
แล้วคุณลองคิดจินตนาการตามนะ
บางทีเราต้องคิดให้ซับคิดให้ซ้อน

เพราะบางครั้งบางคราสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกมาไม่ได้บอกแบบกง
เออ น้องใบตองขอดูหน่อยสิ เนี่ย กลับด้านดิ เห็นไหมเออ อ่าใช่ไหมล่ะมันแล้วแต่

คาดว่านะมีคนนำมาถวายวัด

ไม่ต่ำกว่าสามร้อยปีสำหรับเจ้าต่อไม้ไผ่ที่กลายเป็นหินเนี่ย
ความเชื่อของคนบางคนเชื่อว่านำหินก้อนนี้ไปแช่น้ำแล้วเอาน้ำเนี่ย
มาให้คนที่โดนคุณสัยดื่มหรืออาบเข้าไปจะแก้มนต์ดำสิ่งไม่ดีออกไปได้
ก็ว่ากันไปเนาะนานทางวัดจะเอาออกมาโชว์ให้ชาวบ้านเขาได้ดู
ค่ะและเมื่อมีการจุดทูปเสียงทายอะเขาก็มีความเชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
จะทู โอ โอ้ มาย ก็อด แล้วแต่แล้วแต่ หรือจะนายโอ
มันไม่มีใครรู้หรอกว่าอะไรจะเป็นยังไงนะคะ